อุดรธานีแต่เข้าใจว่าไอ้เจ้างูตัวนี้มันจะไม่ดูตาม้าตาเรือ
เพราะไปเข้าบ้านหลังหนึ่งแล้วบ้านหลังนี้มีน้องหมาสองมีน้องแมวอีกหนึ่ง
งูเนี่ยมันเลื้อยไปหลบอยู่ใต้รถฮะจากนั้นมาหมาแมวแมวเอ้ยหมาหมาแมว
ล้อมรถคันนี้เอาไว้ไอ้เจ้างูตัวนี้ไปไหนไม่ได้ตกใจ
อยู่ตรงนั้นเจ้าหน้าที่มาครับมาบ้านเลขที่ แปดสิบสามทับสอง อยู่ตำบลหมากแข้ง
อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีไหนชี้อะไรอะพี่

และไอ้นี่คืออะไรเอาไว้ตากปลาเข็ม อ้าวแล้วไปจับงูเหรอ
ใช่ดิแล้วพี่ไปจับมันงูนะไม่ใช่ไส้เดือน
จากนั้นมาก็คือเอาเนี่ยทับงูไว้ก่อน

เพราะไม่กล้าขยับแล้วกลัวมันมาฉกเอา
พอทับไปอย่างนั้นก็เอากระถางทับต่อฮะ
หมาสองแล้วก็น้องแมวอีกหนึ่ง

อยากโชว์คืออะไรขู่ฟ่อเลยนะ
แต่ไม่มีแม่เบี้ยฮะไม่ได้แผ่แม่เบี้ย

สุดท้ายแล้วอ๋องูทางมะพร้าว
ไม่รู้มาจากไหนแต่ดูอากับกิริยามันสิเห็นไหม

สุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็สามารถจับมันไปได้ฮะ

มีขนาดขออภัยงูทางมะพร้าว
ความยาวประมาณหนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตร

และเจ้าของบ้านเลยบอกว่าไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อน

เอาบ้านเลขที่กับเอาทะเบียนรถไปก็แล้วกัน
บ้านเลขที่แปดสิบสามทับสอง
ทะเบียนรถ หกศูนย์สามเก้า อุดรธานี

แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเวลามันมาใต้ท้องรถหมาแมวคุมเชิงไว้
ชัชวานเนี่ยเอาไอ้ตัวตากปลาเค็มเนี่ยไปคุมมันไว้

พิกัดหนึ่งอุดรธานีเหมือนกัน

สามสิบสาม ซอยประชาสันติอยู่ที่หมากแข้ง
เหมือนกันฮะอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี

เจ้าหน้าที่ก็มาฮะเจองูทางมะพร้าว
อีกตัวหนึ่งไหนอะนี่นี่มันอยู่ตรงนี้
จับได้โดยละม่อมไม่สามารถจะดิ้นลนไปไหนได้เลยฮะ
พอจับได้แล้วระหว่างจะนำตัวมันเนี่ยใส่กระสอบปุ๋ย

ยังไง ตาย กูตายดีกว่า มันแกล้งตาย เฮ้ยจริงเหรอ
ระหว่างที่จับใส่กระสอบปุ๋ยมันแกล้งตาย
คือหวังว่าพอคือให้เหยื่อตายใจ
ว่ามันตายไปแล้วเออฉันตายแล้วปล่อยฉันไปเถอะ
แต่เจ้าหน้าที่บอกจับมาเยอะไอ้งูแบบนี้
ดราม่าเยอะเกินไป พอจับมันไปเนี่ยอ้าปากอย่างนี้เลยฮะ ค่ะ
นี่นี่เฮ้ยนิ่งเลยเหรอนิ่งเลยแกล้งตายแบบนี้
แต่พอใส่ถุงปุ๋ยอยู่สักพักเดียวมันก็เลื้อยตามปกติ

สองพิกัดนะครับเป็นงูทางมะพร้าวเหมือนกัน
จังหวัดเดียวกันก็คืออุดรธานีฮะ
ตายยัง ยังยังยังเดี๋ยวมันก็ฟื้นขึ้นมา
นี่นะแหมหัวหมอนะไม่ใช่หัวงู